มีประวัติศาสตร์ที่สุดในประวัติศาสตร์
มาดิมึงลงมาดิ
ดูตัวดิ
เฮ้ย
มีปืนไม่เป็นไรถ่ายไว้แล้ว ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
บอกกับเขาว่าเรื่องมันจบไปแล้ว
ก็เลยบอกอย่างนี้กับน้องเขา ครับ
เขาก็เลยพูดกับผมว่ากูไม่จบ กู ครับ
มากูจะมาสร้างต่อเขาก็เลยพูด
นี้ พูดปุ๊บแล้วก็ ผมก็เลยโดนต่อยปุ๊บแล้วอยู่
เขาวิ่งวิ่งแบงล่าง

ลุกจากเบาะปุ๊บเขาบอกว่ามึงลงมา
มึงลงมาอ่าอยู่ดีเห็นเห็นเขาว่า
หยิบอาวุธปืน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ค่ะถ้าคุณผู้ชมได้เห็นคลิปข่าว

เรื่องราวออกนะคะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประมาณสิบเอ็ด
โมงของวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา

ที่นวมินค่ะแล้วก็เกิดขึ้นกับรถเมษายเจ็ด
สิบเอ็ด นะคะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาค่อยดู
ว่าสายเจ็ดสิบเอ็ดที่เราพูดถึงเนี่ย
ไม่ได้มีสายเจ็ดสิบเอ็ดแค่หนึ่งอู่เท่านั้นนะคะแล้วก็อาจจะ
เป็นเพราะว่าสาเหตุนี้ด้วยหรือไม่ที่ทำให้
เกิดความขัดแย้งขึ้นนะคะแต่ว่าเหตุการณ์
ในคลิปภาพข่าวเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการชัก
ปืนขึ้นมา ขู่กันนะคะดิฉันไม่แน่ใจว่า

ขู่จริงนะคะแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันก็
มันก็อุกอาจนะคะเพราะว่ามันประมาณสิบเอ็ดโมงเท่านั้นเอง
แล้วก็ในพื้นที่สาธารณะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยถ้านะคะ
ถ้ามีการใช้อาวุธกันขึ้นมาจริงก็ไม่แน่ใจว่าจะมีความสูญเสียมากน้อยแค่ไหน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

แล้วก็เป็นคนที่คงจะเล่าเรื่องราวได้เพราะอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยคือคุณดรุณีชัยวิเศษ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะให้มานั่งฟังด้วยกันนะคะก็คือประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมทนายรณรงค์แก้วเพชรสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ ไม่ได้เจอทนายเอกเลยเนาะ นะคะห่างกันไปนานนะคะ ห่างกันไปนานพอมาเจอสวัสดีครับ ครับ ครับ ข่าวนี้ปุ๊บบู๊มากเลยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราสามารถเปิดคลิปคลอไปได้นะคะเพื่อจะได้เห็นบรรยากาศมัน
มันดุ ดุอะมันน่า กลัวสำหรับกรุงเทพมหานครกลางเมืองหลวง
ช่วงพรกรฉุกเฉินและมีคนที่มีอาวุธปืนที่ไหนก็ไม่รู้

โดยที่ณวันนี้ก็ยังจับตัวไม่ได้
เดี๋ยวดิฉันบอกต้นรายการเลยค่ะ
คือทางทีมงานเราได้ติดต่อไปที่สนโคครามนะคะ
ซึ่งทางตำรวจเนี่ยรับสายนะคะ
แล้วทางตำรวจท่านก็บอกว่าตอนนี้สอบปากคำอยู่นะคะ
แล้วก็ยังไม่สะดวกให้ข้อมูล
เดี๋ยวเราลองโทรอีกครั้งในระหว่างรายการนะคะ
เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามีความเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่า

ตอนที่ไปแจ้งความคนที่เป็นผู้เสียหายมีมีชื่อเดียว

ตำรวจสนพื้นที่ท่านบอกว่าสอบผู้เสียหายอยู่ด้วย
มีใครเป็นผู้เสียหายร่วมในเหตุการณ์

ก็เป็นคือคือเราคนเดียวใช่ไหมคะที่ไปแจ้งความไว้

คุณผู้ชมคะถ้าเราดึงภาพขึ้นมาได้ทันนะคะ

ที่ไม่ไม่ใช่ตอนต้นอะเดี๋ยวไปดูพร้อม
ก่อน คือผู้ชายที่มีอาวุธปืนก่อน
อย่างที่ท่านรณรงค์บอกนะคะก็คือ
คือถ้าเราดูดูทรงผมดูสีเสื้อ

แต่ว่าตามข่าวเนี่ยก็คือเขาเพิ่งจะออกมาจากการเป็นทหารเกณฑ์

เขาเป็นทหารเกณฑ์เมื่อปีนี้คือสมัครเป็น
จะสมัครเข้าไปได้ประมาณ

เกือบปีแล้วก็เขาจะปลดประมาณเดือนสิงหา

แต่ใกล้แล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

ในเหตุการณ์มีคนที่มีอาวุธกี่คนคะ

คนเดียวก็คืออาวุธปืนคนที่เราเห็นในภาพข่าวใช่ไหมคะ

แล้วที่เราเห็นที่เราเห็นรอบตัวของผู้ที่มีอาวุธปืนเนี่ยค่ะ

เป็นคนที่เป็นคนของอู่นี้หรือว่าเป็นคนของอีกอู่หนึ่ง

ผู้ชายสาม ผู้ชายสามคนคือออกไปเพื่อไปดู
เราจะไปบันทึกถ่ายไว้เพื่อจะแจ้งความระหว่างพึ่งอำนาจของตำรวจ

แต่เขาออกมากันเยอะมาก
ตรงที่เกิดเหตุเอางี้นะคะคุณผู้ชมคืออันนี้ถ้าฟังข้อมูลเบื้องต้น
ฉันเข้าใจถูกไหมถ้าฟังเบื้องต้นเป็นความขัดแย้งประมาณนั้น

คือน้องคนที่เขาถือปืนเนี่ยเขาเป็นทหารเกณฑ์อยู่ถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ใช่ทั้งพนักงานขับแล้วก็ไม่ใช่พนักงานเก็บเงินใช่ไหมคะ

เขาเป็นหลานของเจ้าของอู่ใหญ่
แต่ก่อนที่เขาจะเป็นทหารเกณฑ์ เขาก็ขับรถเมล์อยู่ เขาขับรถเม
คือมาขับโดยที่ไม่มีใบขับขี่
แล้วแล้วเหตุที่เกิดเนี่ยนะคะห่างจากอู่ของทางที่ ที่เขาขับอยู่เนี่ย

ณสามสี่โลค่ะเพราะอู่จะอยู่ใกล้กันหมด

ดิฉันให้ทนายรณรงค์ดิฉันถามถ้าไม่ละเอียดบอกนะคะแล้วก็ช่วยถามนะคะ
คุณหนึ่งเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเอาเหตุการณ์ตั้งแต่ตอน
เพราะว่าอันนี้ที่มันบันทึกไว้มันบันทึกตอนช่วงหลังแล้วอะเนาะ
ตอนต้นยังไงครับเดาเอานี่ปาดกันไปปาดกันมาอีกหรือเปล่า?

ตั้งแต่เริ่มแรกเลยคือว่าผมมาจอดรถอยู่ป้ายปัตธิกร
ตั้งแต่แรกเลยผมกำลังทานข้าวอยู่บนรถ
ก็มีผู้โดยสารขึ้นมาประมาณสี่ห้าคนสี่ห้าคนปุ๊บ
แล้วก็มีชายสองคนเนี่ย อีกคนเนี่ยยืนยืนรออยู่ตรงหน้าประตู
คือตรงตรงถังขยะเสาไฟฟ้าแล้วก็มีอีกคนนึงอะอ่า
ชายกันอีกคนนึงที่ว่าตัดผมเกี้ยนเนี่ยขึ้นมา
ขึ้นมาถามผมว่ามึงเก่าอะแล้วก็ต่อยเลย ต่อยต่อยที่หน้าผมปุ๊บ
แล้วก็พักหนึ่งผมผมกำลังจะลุกมันก็เลยเรียกผมลงไปว่าลงมาดิลงมาดิ
แต่กระเป๋าผมบอกว่าอย่าเพิ่งลงมันเดินไปหยิบอาวุธ
แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่แต่รู้ว่าน่าจะเป็นปืนแน่นอน
พอเขาเหน็บเข้าไปแล้ว อืมแล้วก็ตอนตอนนั้นผมก็เลยโทรหาเจ้าเจ้าของรถ
เจ้าของรถก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวกำลังออกไป
ก็คือโทรหาคุณดรุณี ค่ะ ใช่ครับ อืมก็เลยเขาก็เลยกำลังออกมาปุ๊บ
แล้วก็อีกคนนึงที่ว่ายืนอยู่ข้างล่าง ทำท่าจะขี่มอไซค์ไป
ทำท่าจะขี่มอไซค์ไปปุ๊บผมก็เลยตัดสินใจขับรถเมย์เนี่ย
ถอยชนเพื่อไม่ให้ไปไหน ใช่ครับผมถอยชนเลยอ่าผมถอยชนปุ๊บแล้วผมก็เลยจอดรอตำรวจรอเพื่อตำรวจมา ชนชนเลยเหรอ
วิ่งหนีไปวิ่งหนีไปทั้งสองเลยครับ อ่าวิ่งหนีไปทั้งสองปุ๊บ
แล้วก็มีเจ้าของรถ เจ้าของรถขี่รถมาเพื่อจะมาเอารถมอไซค์กลับ
แล้วก็ทางเจ้าของรถผมยื้อแย่งกัน เมื่อไม่ให้เอามอไซค์กลับ
ที่ว่าผมถอยชน แล้วเขาก็พูดพูดออกบอกว่ากูจะเอารถกลับกูจะเอารถกลับ
ถ้าตำรวจจะมาเอาก็ให้ไปเอาที่อู่กูกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
เขาเลยพูดอย่างนี้แป๊บเดียวประมาณสักสิบนาทียี่สิบนาที
คนหัวเกียรเนี่ย เขาขี่รถอ้อมไปขี่รถเก่งมาอีกคันนึง
ไปเพื่อจะอยู่ตรงที่ว่าตรงหน้าคลิปอะครับค่ะอ่าหน้าคลิปนั้นเลย
ตรงที่ว่าต้นไม้นะครับขี่ไปจอดอยู่ข้างนั้น
ข้างข้างรถกับเท่าแก่เขาขี่มา อืมก็ได้แป๊บนึงก็ เหมือนกันชุนละมุนนะครับ
การชุนละมุนกันก็ต่างคนต่างด่านไปถกเถียงกันไปหลายหลายคน
อืม อ่าแล้วก็เลยแป๊บหนึ่งเท่าแก่รถผมอะบอกไปอยู่บนรถก่อน
แต่ผมผมเห็นแล้วว่าคนหัวเกี้ยนเนี่ย ก็เดินออกมาจากรถแล้ว ค่ะ
ว่าพกปืนมา ก็คือตั้งแต่เริ่มบันทึก ที่บันทึกเทปไว้ไหมคะ ไว้อย่างเงี้ย
ยังครับยังยัง เพราะเพราะนั่นอะมันเกินมาแล้ว ยัง อืม
มันก็ตบถกเถียงกันอยู่พักนึงอะ มันมีการเราตอนกำลังเถียงถ่าย อ่าแล้ว
ถ่ายคือตรงพี่กำลังแย่งรถมอเตอร์ไซค์กัน เพราะว่าพี่อะ ค่ะ
จะไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์ไปจะให้รอตำรวจ แล้วเขาจะขนมอเตอร์ไซค์ขึ้นตอน อ่า
นั้นคือมีการถ่ายรูปถ่ายวีดีโอกันอยู่อ่ามีค่ะแล้วก็มีวีดีโอ
มาเจอ คู่กรณี คนที่หัวผมเกลียนอะนะคะ เอามือ อย่างนี้
ก็เลยหันไปถ่ายทางนู้นเพราะเห็นเขาตะโกนท้ากันมา อ่า
แล้วก็ทางเจ้าของอู่คนที่มีอายุนะคะเขาก็เลยท้าทางนี้ว่า
ถ้าเล่าแบบนี้ขอย้อนกลับไปก่อนนะคุณหนึ่งอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
พูดตรงไปตรงมาคือว่าอันนี้เรามาฝ่ายเดียวนะคะคือ

คุณหนึ่งตอนก่อนที่คุณจะจอดรถเราก็ทานข้าวอยู่เนี่ยมันมีปาดกันมาก่อนไหมคะ มีขับเยอะ ไม่มีไม่มีรถอะไรเลยครับ
ขับอะไรกันมาก่อนไหม เอาใหม่ คุณหนึ่งเคยเห็นหน้าผู้ชายที่มีอาวุธปืนไหมคะ ไม่มี
เมื่อก่อนเคยเห็นครับเห็นอยู่คุยกันเรื่อย
ก็รู้จักเดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่เรียนไล่ใหม่ รู้จัก กันครับ

มีประมาณหกบ้านหกอู่หนึ่งอู่ก็เป็นเขาเรียกกันเป็นบ้านอะ
บ้านของคุณดรุณีหนึ่งบ้าน

แล้วก็ที่เหลืออีกห้าเนี่ยคือเจ้าของคนละคนหมดเลยใช่ไหม

แล้วคู่กรณีเนี่ยก็เป็นหนึ่งอู่หรือหนึ่งบ้าน
ค่ะหนึ่งอู่ค่ะเพราะเขารถเยอะ

ประมาณ สามสี่สิบ คันและมีหลายสาย
แต่ถ้านับเจ็ดเอ็ดเป็นหนึ่งในธุรกิจเขา

คันไม่ใช่เฉพาะเจ็ดสิบเอ็ดมีสายอื่นด้วย

อ้าวแล้วยังไงเดี๋ยวเรารู้ไหมว่าเขาเจ็ดเอ็ดเขากี่คัน

มีปัญหาเฉพาะระดับพนักงานหรือมีปัญหาเจ้าของด้วย

การขับรถในท้องถนนน่ะมันก็ต้องมีอารมณ์ มัน
มันแย่ง ลูกค้ากันยัง ไงฮะ มันแย่งแย่งผู้ โดยสาร
แย่งผู้โดยสารกันจะมีการขับลาก ขับเร็ว

พอคันหลังมาไล่เราก็ไม่ยอม เราก็จะขับหนี นี่แหละ ไป
ตรงไปตรงมาก็คือตรงนะคะอย่าว่ากันก็คือก็เปรี้ยวพอสมควรอะ
ก็เคยเปรี้ยวใส่กันมาก่อนนะอย่างนี้ อันนี้ยืนยันว่าคนขับรถเมย์ไม่มีใครดีหรอกค่ะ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
เดี๋ยวเอาแค่คู่นี้พอคุณเอาแค่คู่นี้เอาแค่คู่นี้คือเคยเปรี้ยวใส่กันมาก่อน
ทีนี้ในขณะเดียวกันก็รู้จักกันหมดถูกไหมคะคือเจ็ดเอ็ดเนี่ยรู้จักกันหกบ้านห้าบ้านรู้จักกันหมดรู้จักกันหมด
อะดิฉันขอกลับมาที่ไปแจ้งความก่อนนะเดี๋ยวกลับมาครั้งล่าสุด
ครั้งล่าสุดคุณหนึ่งไปแจ้งความในชื่อของคุณหนึ่งนั่นแหละใช่ไหมคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยไปแจ้งความ ก่อนหน้านี้คือตอนนั้นผมขับรถอีกคันหนึ่งแต่คนละอู่กัน
แต่บริษัทเดียวกันอันนั้นคือล้อมล้อมที่เพื่อจะมาทำร้ายผม
มาประมาณเกือบยี่สิบยี่สิบกว่าคนผมอยู่คนเดียว คนที่อยู่ในคลิป เดี๋ยวเขาอยู่ไหม ชุดเดียวกันเลยครับ
อยู่ครับอยู่ เขาอยู่แล้วเขาเป็นคนที่เหมือนกับเป็นหัวหอกของเรื่องไหม ใช่ครับ
เอาใช่อีกเหรอ อ้าวแล้วก่อนแล้วก่อนหน้าอันนี้ที่เราพูดถึงคือเมษานี่เองนะเมษาหกสามนะคะ ใช่ครับ
แล้วที่ฉันไล่กลับไปหกหนึ่งคุณก็มีเรื่องเหรอคุณหนึ่งไปแจ้งความไว้อะ
นี่แหละครับที่ว่าที่ว่าลุมลุมผมยี่สิบกว่าคน ซึ่งตอนกรกฎาหกหนึ่งเนี่ยก็กับผู้ชายคนที่ถืออาวุธปืนใช่ครับ
ตอนนั้นคุณขับเจ็ดเอ็ดยังคะ เดี๋ยวนะแล้วตอนเมษาหกสามเจ็ดเอ็ดไหมคะ ขับอยู่ครับ
เจ็ดเอ็ดครับ เจ็ดเอ็ด ยังไงพี่ดารุณี เดี๋ยวขอขอขอขอ เมษาหกสามนี่ล่าสุดเลย เขาถูกคนอื่นลอบทำร้าย อ่า
รอบทำร้ายคือโดนอะไรมาคะ คือ เขาดักขึ้นไปแทงบนรถอะค่ะ โดนดักแทงครับ
ค่ะ จุดเดียวกันเลย มีคลิปค่ะ มีมีคลิปอยู่เหมือนกัน มีทั้งหมดเลยครับ
แล้วเดี๋ยวย้อนไปให้ครบก่อนกรกฎาหกหนึ่งล่ะ

อ่าตอนนั้นผมขับอีกคันหนึ่งแต่บริษัทเดียวกัน
ตอนนั้นยังไม่ได้เข้ามาอยู่กับเท่าแก่ผม

แล้วที่บอกว่าเคยอยู่บริษัทเดียวกันคืออะไรคะ
รูทสี่ห้าครับก็บริษัทเดียวที่ว่า

เดี๋ยวนะแต่ว่าถ้าสมมุติย้อนกลับไปเนี่ยมัน
มันมีปี ขออภัยนะคะ
ปีหกศูนย์ด้วยแต่ว่าไม่ใช่ตัวคุณหนึ่งเนาะ

ธนโชธก็อยู่อีกบ้านหนึ่งที่โดนโดนกระทำ

แล้วคุณธนโชธนี่เคยอยู่อู่คุณดรุณีเหรอคะ
อยู่อู่ของอีกบ้านหนึ่งค่ะ

แล้วก็เมื่อเรียนไม่แน่ใจเดือนอะไรเนี่ย
ตุลาหรือไม่แน่ใจหกศูนย์อะค่ะอ่า
ที่ชื่อคุณจิรพันธ์หรือจิรพลนะคะ

ไม่ใช่ค่ะอยู่อู่เดียวกับธนโชติ

ตกลงคือมันก็เป็นเรื่องระหว่างอู่รถเมย์ร่วมใช่ไหมคะ

แล้วก็มีกันมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้ถ้าเอาแค่ห้าอันที่แจ้งความก่อนนะ
กำลังจะบอกว่าคนกลุ่มเดิมเป็นคนทำร้าย
คนที่ไปแจ้งความสามสี่คนสองสามคนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ

โคคาม โคคามหมดแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าก็โดนที่ตรงตรงที่เดิม

เป็นจุดเริ่มต้นปล่อยรถเมย์

ก็เลยบอกว่านั่งกินข้าวอยู่ใช่ไหมตอนแรก

แล้วก็อีกสองใบเนี่ยก็คือคนละคนกัน
แต่ว่ายืนยันว่าทั้งห้าใบที่ไปแจ้งความที่สนโครคามเนี่ย
จากคนกลุ่มเดิมกลุ่มเดียวกันกับครั้งล่าสุด

ซึ่งห่างจากอู่คุณดรุณีเนี่ยประมาณห้าโล

ห่างจากอู่ของคู่กรณีประมาณสามสี่โล

แล้วมาที่เดิมอะแล้วมันคู่เดิมไง

ไม่ใช่คู่เดิมแต่ว่าก็ประมาณคนกลุ่มเดิมนะ
ทีนี้คือทำไมอยู่เขาต้องมาทำเราขนาดนั้น
ไอ้ครั้งปีหกหนึ่งนั้นเอามีดจะแทงคอนะ
ยังไงปีไหน ปีหกสามค่ะ ปีหกสามใช่ครับ

ที่แล้วเนี่ย เมษาเมษา

มันแค้นอะไรกันขนาดนั้นน่ะ

ผมไม่เอาง่ายคือว่าผมไม่ยอมไม่ยอมฟังเขา

ก็คือว่าเขาต้องการว่าให้ผมอะ

คือผมก็ไปอยู่หน้าได้
ผมไม่ขับตามข้างหลังอยู่แล้ว

แซงเขาเขาก็ไม่ยอม

คือมีเรื่องแค่นี้จริงไม่มีเรื่องส่วนตัวกัน

ไม่มีเรื่องส่วนตัวแบบบาดหมางอะไรกันมา
แล้วรู้จักกันทำไมไม่คุยกันดี

แล้วก็จบกัน ขอวัดกำลังอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วที่เอ่อ เอาทั่ว
เอาเฉพาะของเรานะคะเรียนไม่แน่ใจว่าคู่คู่ รถเมย์แต่ละเส้นทาง
เป็นยังไงแต่ว่าเอาของเราเนี่ยปัญหาคือว่าคือเราไม่ยอมขับตาม
รถเขาใช่ไหมคะซึ่งมันทับเส้นกันนั่นแหละใช่ไหมคะ
ทับเส้นกัน แล้ว ทำไมพี่มันมันมีผลต่อเงินเยอะไหม มันก็เยอะนะ
เพราะเมื่อกี้บอกว่าเขารถเต็มแล้วอะไรเนี่ย ก็คือรถแน่นสมมุติ
รถเขาแน่นอย่างเงี้ยผู้โดยสารโหดแล้วอย่างเงี้ยแน่นไปอย่างเงี้ย
เรายังไม่มีคนอย่างเงี้ยเราก็ต้องแซงเขาเพื่อไปอยู่ข้างหน้า
เพื่อเราจะรับคนมั่งอ่าแต่เขาไม่ยอมอย่างเงี้ยทำไมอะ
ก็เขาคือ ใช่ครับ เพราะคนก็ขึ้นไม่ไม่ขึ้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็คือว่าเขาไม่อยากให้แซงอย่างเงี้ยเราผมก็ไม่ไม่ทราบนะครับ
แต่ตัวในตัวผมบางทีผมก็ไม่ยอมเหมือนกันคือ
ผมรับแน่นในตัวผมผมรับคนเยอะปุ๊บผมไม่ยอมให้คันหลังเลย
ผมก็ต้องไปใช่ไหมแต่นี่เขาคือเขารับแน่นปุ๊บแล้วเขาก็ไม่ยอม
ไม่ยอมปุ๊บถ้าใครดื้อรั้นหรืออะไรเขาก็หาเรื่อง
คุณหนึ่งเคยทำแบบแบบนี้ด้วยไหมคะว่าหมายถึงว่าคือเคยทำแบบนี้ไหม
คือตัวเองแน่นของเขาโล่งแล้วเขาแล้วเขาจะขึ้นหน้าเราก็ไม่ให้เขาเหมือนกัน
เคยครับผมก็กล้าพูดตรง ก็เหมือนกันครับ ทำค่ะ ก็เหมือนกันนี่ เอานี่ก็ นะคะ
แม่นี่ก็เปรี้ยวทั้งคู่นะ แต่แต่มันคนละเขาเรียกว่าอะไรอะคนละบ้าน
แต่คือว่าเราเราก็คุยกันปกติ อ่าเราก็คุยกันปกติแต่เขาก็ไม่น่าจะทำแบบว่า
ต้องลงไม้ลงมือถึงกับขนาดนี้ อ่าเอางี้คือกำลังจะบอกว่า ครับ
คืออันนี้เราอันนี้มันเป็นเรื่องของอารมณ์เยอะนะคะเป็นเรื่องของอารมณ์เยอะ
พอแบบหน้างานมันอารมณ์มันเยอะนะคะ กำลังจะบอกว่าคือทำทั้งคู่แหละ ครับผม
คือหมายถึงว่าวิธีการนี้ใช้ทั้งคู่ อ่าแต่ประเด็นคือว่าพอมีเรื่องกันแล้วเนี่ย ครับ
จะจัดการปัญหาแบบไหนอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับมันก็ต้องใช้วิธีที่มันสันติวิธีกว่านี้นะครับ
ถึงแม้จะชอบไม่ชอบกันเนี่ยก็ต้องมีกติกากลางที่เขาถามว่ามีรถคันไหนผิดกติกากลางหรือเปล่า
ถ้าไม่มีกติกา คือพอหน้างานมันไม่มันไม่เหลือแล้วมั้งมันล้วนๆเลยอะ
ใช่ไหมอารมณ์อะยังไงพี่ดารุณีจะว่าไงคะมันมี กติกากันที่ว่าสมัยก่อนเลยนะคะ
บนรถเนี่ยเราจะไม่มีการที่ขึ้นไปแตะไปทำกันไม่พอใจจะลงมา
แล้วก็มาเคลียร์กันเอง ใช่ แต่เดี๋ยวนี้ อันนี้คือกติกาใช่ไหมฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว ทางเขาอะยกพวกขึ้นไปบนรถกันตลอด
รถนี่ก็หมายถึงเป็นบ้านพวกเราเลย อืมเอางี้ค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่
ในระหว่างนี้จะลองโทรกลับไปที่สนโครครามอีกคือจัดการกันเองไม่ควรอยู่แล้วนะคะ
ไม่ควรจัดการกันเองอยู่แล้วเมื่อมันเกิดเหตุนะคะเดี๋ยวระหว่างนี้โทรไปสนโคครามอีกทีนะคะ
โทรไปเรื่อยก่อนจบรายการเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา

เพราะจริงแล้วคนกลางควรจะเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะคะ

คุณผู้ชมคะทางตำรวจเนี่ยได้สอบปากคำคู่กรณีอยู่นะคะ

โคครามด้วยนะคะบอกว่าเขาก็จะแจ้งความกับทางเรานั่นแหละ

ไม่ได้ต่อยครับไม่ได้มีทำอะไรเลยครับ
ไม่แต่หมายถึงว่าคือเขาก็คงแจ้งกลับ

ไม่ครับผมเคยโพสต์ไว้รอบนึงว่าผมจะแทงเขา
คุณหนึ่ง อะแล้วไงพี่ทำไม คือบอก ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่อีท่าไหนไปโพสต์ไว้ขนาดนั้น
ตอนที่ว่าผมโดนแทงคอครับอารมณ์ชั่ววูบ
ผมก็โมโหเหมือนกันว่าทำไมถึงทำถึงผมถึงขนาดนี้
ถึงต้องให้จ้างคนมาแทงผมขนาดนี้
แล้วตอนนั้นผมก็ไลฟ์สดตอนนั้นเลยว่าเดี๋ยวผมจะทำมันมั่ง
ว่าถ้ามึงทำกับกูได้เดี๋ยวกูจะทำมึงมั่งอย่างนี้
เอารอบล่าสุดนะคะคือตกลงรอบล่าสุดเนี่ยมีเรา
แบบเหมือนกับมันนัวเนียกันได้ชกได้ต่อยอะไรกันออกไปบ้างไหม
ไม่มีเลยไม่มีได้ชกไม่ได้ต่อยกันไม่ได้อะไรเลย
มีแค่ตะโกนด่ากัน ตะโกนด่ากัน
ไม่ตะโกนด่าตอนที่ว่าเขาหยิบอาวุธปืนมา
ล่าสุดเนี่ยครับตะโกนด่าว่ามึงก็เข้ามาอย่าง

แต่แต่ผมไม่ได้ตะโกนที่ว่านี่ฝั่งเขาตะโกนมา
มึงก็เข้ามาแล้วก็มีทางคนแก่ที่ว่าเสื้อสีอะไรอะ
เรียกผมลงมาก็มาดีก็มาต่อยกันตัวตัว

ก่อนที่จะมีเรื่องกับคลิปเนี่ย

แต่พอเราเห็นท่าไม่ดีเราก็ให้เขาขึ้นรถ

ไม่อยากเขาเป็นอะไร อ่ามี

มีท่าทีมีอะไร

ผมหยิบมีดมีดปอกผลไม้อยู่

เพราะผมปอกผลไม้กินกันด้วย
ก็มีแค่ว่ากันป้องกันไว้
แต่มีดเป็นมีดปอกผลไม้สีดำ

คือถูกแล้วที่เขาจะแจ้งความกลับถูกป่ะ

มันเหมือนคล้ายกับเข้าร่วมวิวาดกันอย่างนี้ป่ะ
มันก็ต้องดูว่าเขามีการโต้เถียง

ไม่แต่ว่าในแง่ของการสู้คดีค่ะทนายเอก

เราก็ไม่เห็นไอ้ช็อตก่อนที่จะมีคลิปวิดีโอ

ถ้าได้ดูทั้งหมดเนี่ยอาจจะบอกได้ว่าเป็นเพราะอะไรบ้าง

แต่ผมว่าเขาคงไม่ได้รู้อะไรเยอะขนาดนั้นหรอก
แต่แต่การแจ้งไว้ก่อนมันก็คือมันก็คือมันก็เล่นเรื่องข้อกฎหมายใช่ไหมคะ

คือพยายามจะให้พิสูจน์ว่าก็นี่ไงเข้าร่วมวิวาส
ทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่แต่ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าการที่คุณมีอาวุธปืน

มันมีความผิดทางกฎหมายที่ค่อนข้างหนักกว่าอยู่แล้ว
เพราะว่าตัวอาวุธเองมันเล็งเห็นผลได้

ที่มีเรื่องกันครั้งนี้หรือครั้งก่อนนี้
เพราะดูเหมือนจะมีเรื่องกันมาหลายครั้งแล้ว

ทีนี้ตอนรอบก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีดักทำร้ายกัน

รุนแรงแค่ไหนคุณหนึ่งลองเล่าแบบให้เราเห็นภาพ

ตอนที่ว่าเขามาดักรอตอนนั้นผมไม่รู้เรื่อง
แต่มันมีก่อนหน้านั้นคือว่ามีกับหลานเขาแหละ
หลานเขาที่ว่าเจ้าของรถบอกว่ามันมีการขับรถปาดปาดหน้ากัน
ปาดหน้ากันเพราะปาดหน้าไปปาดหน้ามาอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็กวักมือเรียกให้เข้าไปในอู่

ผมก็เลยไม่ไม่ตามไม่ตามเพราะผมก็ขับรถเข้าเข้าอู่ผมเลยเลิกเลย
แล้วผมก็ไปบอกเจ้าของรถ ว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้

แล้วตอนนั้นผมก็เลยปรึกษากับเจ้าของรถว่าอย่างนี้จะทำไง
แล้วก็ตอนนั้นคือมันเหมือนว่าฝั่งเขาโทรมา
ฝั่งเขาโทรมาบอกว่าเอางี้ไหม ให้มันจบกันง่าย
เอาคนเอาคนฝั่งเหมือนว่าเอาผมเนี่ยกับฝั่งเขามาต่อยกัน
ตัวต่อตัว อ่าตัว ต่อตัวแล้วยังไงแล้วเราตอบยังไง
เราไม่ได้เข้าไปอู่เขาค่ะ เราขอพื้นที่ กลางเราไม่ ได้เข้าใน อู่ครับ
เราก็เลยบอกว่า ฝั่งเขาอะก็เลยบอกว่าถ้าถ้าไม่ต่อยหรือไม่อะไรกูไม่จบมึงแน่ ริมถนนเหมือนกัน
แล้วยังไงที่โดนใช้มีดคือตอนไหนคะ ก็ทาง
ต่างจากวันนั้นอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ กว่า
เป็นลักษณะแบบรอบทำร้ายไม่มีเราไม่รู้เลยใครอะไรยังไง
รู้เลยครับ ไม่รู้ไม่รู้ตอนที่ว่าโดนรอบทำร้าย ไม่รู้
ตอนนั้นไม่รู้ แล้วมารู้ทีหลังเหรอ?
รู้ทีหลังครับคือว่าผมไปแจ้งความแล้วตำรวจไปดูกล้องดูอะไร
เขาก็แจ้งมาว่ารถคันนี้มาจอดรอรถผมวนอยู่ประมาณสี่ถึงห้ารอบ
เพื่อจะมารอผมมาซื้อน้ำกินตรงนี้
คือว่ามาจอดรออยู่แล้ว ก็คือคนที่ลงมือกันรอบรอบล่าสุดนี้
ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ เป็นใครก็ไม่รู้ ไม่ไม่อีกอีกอีกคน
แต่ว่าคู่กรณีเขาไม่มีใครไม่แต่อ่าเรียนกำลังจะถามว่าคือ
ไม่ได้สามารถเจาะจงได้ว่าเป็นคนที่ถืออาวุธปืนรอบนี้
แต่กำลังจะบอกว่าดูแล้วน่าใช้คำว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน

ใช่ไหมคะเพราะว่าคุณดรุณีบอกว่าไม่ได้ไม่เคยทะเลาะกับใคร

ว่าไม่เคยทะเลาะกับใครไม่ใช่มีค่ะขับรถในสายเนี่ย
ก็มีทะเลาะกับสายอื่นด้วยมี

ก็คือว่า ก็เหมือนลักษณะนี้แหละขับรถอะไม่พอใจลงมาชกกันแล้วก็ไป
แต่ไม่ไม่แบบว่าไม่ได้ร้ายแรงคือไม่ได้ร้ายแรงก็คือ
คือแบบไปหาเรื่องอย่างนี้แล้วก็จบ
แล้วก็ต่างคนอีกวันหนึ่งก็มาคุยกันปกติ

คือคนกลางที่บอกเคยให้มาคุยกับใครฮะ
ก็เป็นน้องที่ทำรถเมย์ด้วยกันเหมือนกัน
แต่เขาจะเป็นลักษณะมีเด็กพวกนี้เข้าไปคุยอยู่คุกคีอยู่ คือ
เป็นเหมือนดูแลเด็กพวกนี้ไกล
เป็นกลางคุมเด็กพวกนี้ได้

ก็ที่คู่กรณีเขาเนี่ยค่ะเขาจะมีกลุ่มของเขาใหญ่มาก
ซึ่งแปลว่าคนกลางคนนี้คือเป็นคนของอู่นั้นเหรอหรือยังไง
ค่ะก็เป็น รู้จักกันก็เป็นน้องมีอะไรก็ช่วยเหลือกันอยู่ เจ้าของรถเหมือนกัน
อ๋อเอาอย่างนี้คือเป็นมิตรกับทั้งสองฝั่งใช่ไหม

ขอเถอะครั้งนี้ผมขอนะ
เดี๋ยวนะคือที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ว่าไปตามแต่ละรอบนะคะ
เพราะเรื่องของการเปรี้ยวใส่กันนี่อันนี้ก็เป็นปัญหาเดี๋ยวเอาไปเอามากลายเป็นว่าผู้โดยสารไม่กล้าขึ้น
คราวนี้ไม่ต้องแย่งผู้โดยสารกันเลยค่ะไม่มีใครกล้าขึ้นกันหมดไม่ว่าเจ้าของอู่ไหนเนาะ

เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาไอ้เรื่องนี้มันจะไปทางไหนต่อนะคะสักครู่ค่ะ
Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier คุณผู้ชมคะในส่วนของทางรถร่วมขอสมกเนี่ยมันเคยมีปัญหาอยู่หลายต่อหลายครั้งนะ
แล้วก็ปัญหาพื้นฐานเลยคือว่าเรื่องรายได้เพราะต้องทำเอง
มันไม่เหมือนขอสมกซึ่งพนักงานเขาจะมีก้อนหนึ่งซึ่งเป็นประจำได้เป็นเงินเดือนของเขา
แต่ของรถร่วมนี่พอได้สัมประธานมาก็คือหาเอง

คือถ้าฟังแบบนี้นะ ใช่สิ่งที่ทำผิดแน่
แต่ทีนี้อย่างที่คุณดรณีเล่ามันเป็นกันมาอย่างนี้ตลอดเลย

ทำไมเวลามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราถึงไม่เชื่อว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถเข้ามาแก้ไขปัญหาให้ได้

ทำไมเขาถึงใช้วิธีที่จะใช้กำลังในการแก้ปัญหากันเอง
มากกว่าที่จะไปที่โรงพักแล้วดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วให้ตำรวจอาจจะไกลเกลี่ยกันเป็นวิวาสเป็นระหูโทษอะไรก็ว่าไป
ทำไมถึงเลือกที่จะแก้ปัญหากันเอง

จะบอกว่าคดีก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้จบใช่ไหมคะ
แล้วมีการจับไหมในเมื่ออย่างรอบที่แล้ว
ไม่เคยมีใครโดนจับเลยในชุดนี้
แต่รอบที่แล้วดูกล้องวงจรปิดก็รู้ว่าว่าใครบ้างไม่ใช่เหรอแต่ไม่มีการ

แล้วก็การที่เขามามีทะเลาะวิวาทกันน่ะ
ไม่ใช่หมายความว่าเขาขึ้นไปตีกันอย่างนั้น
เขามาเฮ้ยสักหมัดสองหมัดก็คือจบจับแยก แค่นั้นเองแล้วก็ช้า อ่า
แล้วอะ เดี๋ยวแล้วอย่างที่ทนายรณรงค์บอกเนี่ยนะคะเวลา อ่าเดี๋ยวไม่ได้พูดถึงคนหนึ่งกันแล้วกันทั่วๆไป เวลาไม่ว่าจะสายไหนอะ

ขับรถด้วยกัน หากินอยู่ด้วยกันก็เห็นเห็นหน้ากัน ก็แค่นั้น เอ้ย อารมณ์ขึ้นมาก็คือจบ อ่า
เดี๋ยวแต่ถ้าพี่น้องนี่มาถ้าดักแทงคอจริงอย่างที่เรากล่าวหาเขาอยู่หรือว่าล่าสุดมีปืนมานี่ ไม่ไม่ธรรมดานะ

ครั้งนี้เราถึงอยู่ไม่ได้ เพราะเราแจ้งความมามันไม่คืบหน้าเลย แล้วครั้งนี้ก็มีการขอขอไว้ทำคดีก่อนนะใจเย็นนะ จะถามว่าจะให้มีรอบหน้าให้เขาตายก่อนไหม
กลัวจะมีรอบหน้าอีกอะค่ะ เราถึงต้องทำทุกวิถีทางให้มันตัดไฟได้
เพราะฉะนั้นคือรอบนี้ยังไงคืออยากให้มีการดำเนินคดีแล้วถูกไหม

หนักจะเบา แล้วแต่แต่ต้อง ดำเนินคดีแล้วถูกไหม ครับใช่
รวดเร็วไวเห็นผลคนจะได้กลัวแล้วก็เคารพต่อกฎหมายแล้วเวลาเกิดปัญหาขึ้นไม่ต้องไปต่อยกันเองมาที่โรงพักให้สน.โคคามนี่แหละเคลียร์ให้
ไม่กล้าจะพูดว่าอะไรเอางี้ก็อย่ามีกันตอนมีผู้โดยสารนะคะเรื่องอะ

ก็บอกส่งผู้โดยสารให้เสร็จก่อนเข้ามาอู่แล้วเอาไงคุยกัน
คือแต่จริงถ้าจะพูดได้จริงก็ไม่อยากจะก้าวล่วงก็ไม่มีเรื่องกันก็ดีเนาะ

ส่วนมากจะมีการโทรคุยโทรเคลียร์ก็จบ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
ส่วนมากก็จะเป็นเด็กมากกว่า อืมเป็นเด็กมากกว่า แต่ผมอยากให้ขนส่งลงคือเด็กไม่มีใบขับขี่เยอะแยะที่ขับรถ อืม อ่า
อย่างนี้เราต้องคืนอีกตอนหนึ่งหลายเรื่องเลยเอาจริงนะถ้าจะลงไปตรวจจริงนะนี่เอาจริงเลยนะจะมีอีกหลายเรื่องเลยนะ

ขอบคุณนะคะ ใจเย็นพี่ หมดเวลาของรายการสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถาม

อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ